สวัสดีครับหลังจากที่เราต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ทั้งฝนทั้งลมก็จะดูเบาบางลงนะครับ
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งก็อุ่นใจไว้ได้
แต่ว่าก็มีบางจุดบางพื้นที่อาจจะต้องระวังไว้หน่อยนะครับ
เพราะว่ายังคงมีโอกาสต้องเจอฝนกันอยู่

นี่คือภาพแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับกลุ่มเมฆที่เป็นกลุ่มเมฆฝนเนี่ยนะครับ
ไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยสักส่วนใหญ่ไปอยู่แถวจีนนะครับ
ใครจะไปจีนไปฮ่องกงไต้หวันในระยะนี้อาจจะต้องระวังหน่อยมีโอกาสเจอฝนนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปตลอดทั้งสัปดาห์เป็นยังไงกันบ้าง
สีชมพูครับคือแนวฝนนะครับส่วนใหญ่จะสังเกตว่าอยู่เหนือเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
อยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของจีนซึ่งถ้าเกิดดูสามวันก็จะยังคงทรงเดิมนะครับ
ไม่มีแนวนี้เลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณเมืองไทยของเรา
ที่มีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่พม่า
แล้วก็อาจจะมีแผ่มาบ้างในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ส่วนภาคใต้ก็เน้นบริเวณทางตอนล่างนะครับที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนอยู่
ซึ่งในขณะนี้เองถ้าเกิดดูจากกระแสลมแล้ว
จะพบว่ากระแสลมมีการพุ่งเข้าไปสู่พม่าสักส่วนใหญ่
จึงทำให้คลื่นหลังจากนี้ก็จะสงบลงในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
โดยฝั่งอันดามันยังคงต้องระวังอยู่ทางตอนบนถึงตอนกลาง
สีฟ้าคือคลื่นที่สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ซึ่งจุดนี้เองนะครับถ้าเกิดมีฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
ยังไงใครจะเดินเรือก็ต้องระวังส่วนฝั่งอ่าวไทย
ท้องทะเลนั้นค่อนข้างสงบเลยทีเดียวเป็นสีฟ้าใส
ใครก็ไปเที่ยวก็ถือว่าเป็นช่วงเรียกเวลาที่เหมาะกับการท่องเที่ยวทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมตั้งแต่ สาม วัน ห้า วัน แล้วก็ สิบ วัน
ก็จะพบว่าสีแดงคือจุดที่มีโอกาสเกิดฝน
จะมีลักษณะค่อนข้างที่จะไปในทางพม่าสักส่วนใหญ่
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยพรุ่งนี้มีพื้นที่ไหนบ้างที่มีโอกาสเกิดฝน
เหนือครับจังหวัดตากแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพยาวน่าน
ใครจะอยู่หรือว่าท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็ระวังฝนกันหน่อยนะครับ
ส่วนภาคอีสานนะครับเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาลอุดรธานีชัยภูมิ
ขอนแก่นศรีสะเกดอุบลราชธานี
พื้นที่เหล่านี้มีโอกาสเกิดฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีนครปฐมครับ
ส่วนภาคตะวันออกครับนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรี
ราดครับมีโอกาสเกิดฝนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
เพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
มีโอกาสเกิดฝนนะครับส่วนฝั่งอันดามันครับ
จังหวัดที่ต้องระวังฝนก็คือระนองพังงาบและภูเก็ต
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสการเกิดฝนนั้นลดลงนะครับ
เพียงแค่ร้อยละสามสิบของพื้นที่เท่านั้นนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นช่วงบ่ายแก่นะครับ

นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ